เพราะทนายอนัญชัยบอกว่าไม่ต้องรอนาน

เรื่องเกี่ยวกับศรีกากีโดยตรงด้วยนะพี่เบิร์

คุณผู้ชมมาดูแนวทางของทนายอนัญชัยชัยเดชครับ
ฐานะทนายความของบิ๊กโจ๊กแล้วก็ตำรวจทั้งแปดนาย

หลังทั้งแปดนายได้รับการประกันตัวออกมา
ทนายอนัญชัยก็บอกดูสีหน้าทุกคนก็ดูไม่เครียดนะ

เบื้องต้นก็คุยเรื่องแนวทางการต่อสู้คดี

ได้บอกทั้งแปดนายไปว่าถ้าบริสุทธิ์ใจจริง

ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เป็นเรื่องที่ดีที่ทั้งหมดได้รับการประกันตัวออกมา

ไม่รู้ว่าเงินที่เข้ามาเป็นบัญชีม้าจริงหรือไม่

แม้แต่แม้แต่พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย

กับประเด็นภาพหลุดที่

ส่วนตัวของทนายอนัญชัย

ใครๆก็อยากรู้จักอยากคบค้าสมาคม

แฟนเพจก็ยังมาขอถ่ายรูปมาคล้องแขน

ทนายอนันต์ชัยลั่นไว้เลยคุณผู้ชมฮะ
ฟังจากปากทนายเอง บิ๊กเซอร์ไพรส์ในที่นี้จะเป็น ช็อกกันทั้ง
ประเทศ รูปแบบของการไป อ่าเดี๋ยวน้องรู้ แล้วคนที่จะไปกับพี่นี่ก็ไม่ เอกสารหรือว่าอะไร
ธรรมดา เป็นการต่อสู้ทางกฎหมายทางการใช้กฎหมายหรือว่ายังไง ครับ กฎหมายล้วนๆเพราะกฎหมายล้วนๆไม่แล้ว
กฎหมายเนี่ยเป็นกฎหมายที่พี่จะสอน สอนหน่วยงานรัฐทั้งหน่วยงานเลย

ก็ไม่ใช่ว่าทนายเป็นทนายเทวดา

ได้ถึงพรุ่งนี้เร็วแล้วก็ข้ามไปวันอื่นเร็ว
ไปนอนบ้านพี่บ้านพี่อยู่ใกล้สำนักงานแก

สองคนนี้ก็จะเร่งวันเร่งคืนจังเลยใจเย็น

ออกหมายค้นใช่ไหมที่รองโจ๊กท่านบอก
ฮะ

บิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาหยุดลาราชการครั้งแรกนะ
ทั้งปีนะเพิ่งจะลาเนี่ยลาสามวัน

ตำรวจติดตามไม่ต้องไม่ต้องพี่ขอไปส่วนตัว

คณะทำงานของบิ๊กโจ๊กด้วยนะครับ

โจ๊กจะมาประชุมติดตามงานในคดีที่

แต่ปรากฏว่าตลอดทั้งวันเมื่อวานนักข่าว

ท่านลาสามวันทำหนังสือมาเรียบร้อย
นะครับคือตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้ากันยายน
แล้วไม่ได้ระบุว่าเป็นสาเหตุการลาคืออะไร

บอกพี่ขอไปส่วนตัวนะ
ก็เลยยังไม่รู้ว่าสามวันนี้เนี่ยนายจะไปไหน

นะครับบิ๊กโจ๊กก็ทำบุญเข้าวัดทำบุญตลอด
สำหรับการลาหยุดราชการครั้งนี้

ลาสามวันนี้แหละนะครับ

ช่วงค่ำเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กไปหารือครับ
ไปหารือกับทนายอนัญชัยชายเดช

เพื่อปรึกษาแนวทางการต่อสู้
โดยเฉพาะการยื่นคำร้อง
ให้สารพิจารณาไต่สวนเรื่องการละเมิดอำนาจศาล

และยื่นขอหมายจับตำรวจทั้งแปดนาย

แล้วอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูวันจันทร์วันอังคารเลยนะ
ทิตย์นี้เนี่ยเผื่อมันมีอะไรแลบเผื่อเช็คได้อะไรออกมาเดี๋ยวจะพลาดนะ ค่ะ รอติดตามกันได้ ถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ตื่นเช้ามาทุกวันน่ะเปิดดู เปิดดูเราจันทร์ถึงศุกร์ตีห้าครึ่งแต่ถ้า เสาร์อาทิตย์เปิดเจ็ดโมง ครับ ครับ ใช่ ครับ
แล้วดีไม่ดีเกิดมินนี่พูดอะไรออกมาล่ะ